การประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนในสปปลาวดำเนินการต่อมาเป็นวันที่ สอง แล้วนะครับ
ส่วนเวทีสำคัญในวันนี้ที่มีการพูดคุยกันก็คือเวทีของอาเซียน ยู เอ็น
ไร้เงาของผู้นำฟิลิปปินส์ครับหลังจากถูกวิจารณ์อย่างหนักก่อนหน้านี้ครับ
เป็นผู้เข้าร่วมการประชุมระหว่างผู้นำอาเซียนกับนายบันคีมูล
เลขาธิการสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น แทนประธานาธิบดีโรดิโก ดูเตอร์เต้
ที่กำลังถูกวิจารณ์อย่างหนักจากองค์กรระหว่างประเทศรวมถึง ยู เอ็น
ต่อการทำสงครามกำจัดยาเสพติด
ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในฟิลิปปินส์นะครับ
ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้
หากถูกเลขาธิการยูเอ็นตั้งคำถามถึงนโยบายทำสงครามกับยาเสพติด
อย่างไรก็ตามในบัญคีมูลนั้นไม่ได้กล่าวถึงประเด็นดังกล่าวในการประชุมครั้งนี้
แต่เรียกร้องชาติสมาชิกอาเซียนให้เร่ง
ลงสัตยาบันรับรองความตกลงปารีสในการแก้ปัญหาโลกร้อนครับ
ร่วมหารือกับผู้นำชาติสมาชิกอาเซียนในฐานะประเทศคู่เจรจา
โดยผู้นำออสเตรเลียนั้นเตือนสมาชิกอาเซียนถึงความพยายาม
ขยายอิทธิพลของกลุ่มไอซิสเข้ามาในภูมิภาค
เนื่องจากไอซิสกำลังเผชิญแรงกดดันอย่างหนักในอิรักและซีเรีย
ขณะเดียวกันผู้นำออสเตรเลียยังส่งสัญญาณ
ต้องการขยายความร่วมมือในการต่อต้านการก่อการร้าย
กับอินโดนีเซีย มาเลเซีย และประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ
ส่วนการหารือระหว่างนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีน
กับผู้นำอาเซียนดำเนินไปค่อนข้างราบรื่น
รายงานระบุว่าระหว่างการพูดคุยไม่มีการกล่าวถึงคำตัดสิน
ของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศที่ปฏิเสธการอ้างกรรมสิทธิ์ของจีน
ในพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้
แต่ก่อนประชุมเริ่มเพียงไม่กี่ชั่วโมง
กระทรวงกลาโหมฟิลิปปินส์ได้เผยภาพถ่าย
แสดงให้เห็นว่ามีเรือสัญชาติจีนจำนวนมาก
แล่นเข้าไปใกล้กับแนวหินสกาบูโร
ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้
โดยเชื่อว่านี่อาจจะเป็นการนำไปสู่การสร้างสิ่งก่อสร้างบนแนวหินดังกล่าว
ซึ่งฟิลิปปินส์นั้นกังวลอย่างยิ่งต่อความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ครับ